เด็กหญิงอายุสี่ขวบนะคะนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ซึ่งบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งเนี่ยนะคะ
จู่ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแทง
แทงน้องเขาที่ท้องใช้มีดปลายแหลม
เป็นมีดปอกผลไม้ค่อนข้างยาวนะคะ
แทงที่ท้องน้องน้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะผู้ก่อเหตุค่ะ
เคยมีความเกี่ยวข้องกับคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ชื่อว่านางสาวจิตรดานางสาวจิตรดาเมื่อปีสี่แปดค่ะ
บุกเข้าไปแทงนักเรียนเซ็นยูเซฟคอนแวนบาดเจ็บไปสี่คน
คือก่อนหน้านี้รักษาอาการทางจิตอยู่นะคะ
ออกมาจากโรงพยาบาลก็คือสถาบันกรยาราชนครินหนึ่งสัปดาห์
แล้วมาก่อเหตุซ้ำนี่เป็นภาพนะคะ
ภาพเมื่อปีสี่แปดย้อนย้อนกลับไป
ช่วงเวลานั้นนางสาวจิตรดาไปก่อเหตุ
แทงเด็กนักเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวนค่ะ
เอาเมื่อวานี้นะคะที่เกิดเหตุคือแคร่หน้าบ้าน
บ้านเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
อยู่ในจังหวัดนครปฐมอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุค่ะชื่อว่านางสาวจิตรดาอายุห้าสิบเอ็ดปี
หลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย

มาที่สถานีตำรวจสพนครชัยศรีค่ะ
โดยมีแม่เดินทางตามมาด้วยเนี่ยนะคะ
นางสาวจิตรดาพอมาถึงสพนครชัยศรีค่ะ
อาการเหมือลอยไม่ยอมพูดกับใคร
แล้วก็มีอาการตกใจสภาพเป็นแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลากมานั่งมาวางอยู่ที่โซฟาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอล้มตัวลงไปนอนกับพื้นเลย
ก็ต้องลากเธอค่ะมานั่งที่โซฟาดีแบบนี้
แม่ของนางสาวจิตรดานะคะให้การว่า
ลูกสาวมีอาการป่วยจิตเวท
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาแล้วหลายครั้ง
ล่าสุดออกจากโรงพยาบาลมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง
แล้วมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
ไปพูดคุยกับทางฝากฝั่งของครอบครัว
เด็กอายุสี่ขวบที่เสียชีวิต

เล่าว่าก่อนเกิดเหตุไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
ปล่อยหลานอยู่ที่ร้านโดยมีคนอื่นอยู่ที่ร้านด้วยไม่ได้ปล่อยลำพังเนี่ยนะคะ
กลับมาถึงร้านเห็นหลานสาวนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
ลักษณะดิ้นทุรนทุรายเดินไปดูใกล้ใกล้ตกใจมากค่ะ
เพราะว่าไปเจอบาดแผลที่หน้าท้องแล้วก็มีเลือดไหลนองเต็มพื้นเต็มไปหมดเลย
เอามือไปอังที่ปลายจมูกหายใจรวยรินค่ะ
โวยวายให้คนช่วยแถวนั้นเนี่ยนะคะมีพลเมืองดีช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในช่วงเวลานั้นค่ะเห็นผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวจิตรดา
เดินออกจากจุดเกิดเหตุไปอย่างรวดเร็วแต่ตอนนั้นยังสงสัยอยู่นะคะว่า
เพราะว่าเหตุการณ์ยังคงสับสนค่ะ
คดีกันหน่อยนะคะย้อนคดีสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของนางสาวจิตรดา
คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลบออกไปค่ะ สิบห้า ปีที่แล้ว
ก่อเหตุก็คือใช้มีดไล่แทงเด็กนักเรียนเป็นนักเรียนหญิงนะคะ
ของโรงเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวนสี่คนได้รับบาดเจ็บ
โดยเธอบอกว่าได้ยินเสียงจากสวรรค์สวรรค์สั่งให้ทำอะไรสักอย่างกับเด็กๆกลุ่มนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ากันยายนค่ะ
คดีนี้สารพิพากษาจำคุกนางสาวจิตรดาแปดปีนะคะ
ในฐานความผิดพยายามฆ่าแต่ให้การรับสารภาพโทษเหลือกึ่งหนึ่งจำคุกสี่ปี
หลังจากนั้นจิตรดาค่ะได้รับการพิสูจน์ว่ามีอาการป่วยทางจิตเรื้อรังมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี
สารจึงเห็นว่าหลังจากจำเลยรับโทษรวมครบสี่ปีแล้ว
ส่งตัวไปรักษาต่อนะคะที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ให้หายเป็นปกติคือออกจากคุกก็ไปโรงพยาบาล
และเมื่อมีอาการดีขึ้นให้ทางสถาบันอนุญาตให้กลับบ้านได้
แต่การอนุญาตให้กลับบ้านได้ครั้งล่าสุดก็คือหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
พอออกมาค่ะมาก่อเหตุซ้ำอีกทีนี้
คนที่เธอไปก่อเหตุเป็นเด็กอายุสี่ขวบเท่านั้นแล้วเสียชีวิตด้วยนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย

ต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ตั้งหลักกันใหม่นะคะ
ว่าคนแบบจิรดาเนี่ยควรปล่อยตัวออกมาจากคุกไหม
ขังลืมไหมเพราะว่าออกมาก็มาก่อเหตุ

ไร้เดียงสาเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ
หลังสังคมอยู่ด้วยความระหวัดระแวงกันแล้วค่ะ